คุณผู้ชมครับมีมาดูเหตุอาธิกรรมกันบ้าง
เป็นเหตุที่สามีภรรยาเป็นร่างทรงนะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตัวสามีของขึ้นของขึ้นจึงใช้ของแข็งตีศีรษะภรรยา
ภรรยาวิ่งหนีออกไปขอความช่วยเหลือ
ส่วนตัวสามีที่ของขึ้นอยู่นั้นนะครับ
ใช้มีดปลายแหลมจ้วงแทงตัวเองถึงห้าแผลจนไส้ทะลัก
และท้ายที่สุดก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
นี่เป็นกองเลือดกองใหญ่บริเวณหน้าบ้านแล้วก็ริมประตูบ้าน
ที่เกิดเหตุริมถนนสายทุ่งสงนาบอนสายเก่าตำบลชมาย
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
คนเจ็บได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจก็ตามไปสอบสวนทราบชื่อคือนายโกศลคีรีวงอายุ สามสิบแปด ปี
ซึ่งถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่บริเวณขาด้านซ้ายหนึ่งแผล
แล้วก็จุดใหญ่ก็คือตรงหน้าอกด้านขวาสามแผล
และอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ไส้ทะลักออกมาก็คือบริเวณหน้าท้อง
ส่วนคนเจ็บอีกหนึ่งคนทราบชื่อคือนางนิวราชาคิรีวงศ์
คนนี้ก็มีบาดแผลบริเวณกลางศีรษะซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็ให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
สอบถามเหตุการณ์นี้จากนางหนูอินคิรีวงศ์ซึ่งเป็นแม่ของนายโกศลผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็เปิดเผยว่าลูกชายและลูกสะพ้ายทำงานอยู่ที่ห้างโลตัสทุ่งสงศ์

ระยะหลังทั้งลูกชายและลูกสะพ้ายมีอาการผิดปกติครับ
ที่สำคัญชอบไปเป็นร่างทรงเข้าผีทรงเจ้านะครับ
แล้วก็มาเกิดเหตุสลดในที่สุดครับ
ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ

สามีได้มีร่างทรงเข้าทรง

ขณะจะต้มน้ำให้ภรรยาอาบ
ปรากฏว่าเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันขึ้น
สามีใช้ของแข็งตีที่ศีรษะภรรยา
ซึ่งภรรยาเองก็วิ่งออกไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
ที่สามีจะใช้มีดจ้วงแทงตัวเอง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ
แต่ท้ายที่สุดก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ